นครหลวงโปรโมชั่นเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว

ศรีสะเกษก็บอกนะครับว่าจากนี้จะขอพักสักระยะ
แล้วก็จะกลับมาเข้าแคมป์ซ้อมต่อ

ส่วนสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือเป็นเรื่องของขานะครับ
ที่ยังยืนบนเวทีไม่แข็งแรง
แล้วก็ยังลงนวมไม่มากพอนะครับ

เรื่องของแฟนมวยที่วิจารณ์มาตลอดว่า

แล้วก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่ายังมีดีพอที่จะทำตามเป้า
คือขอนำเข็มขัดแชมป์โลกกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็ผมก็จะพักก่อนสักระยะหนึ่งครับผม
แล้วก็กลับเข้าค่ายซ้อมเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ผมก็จะสู้เหมือนเดิมครับไม่ถอยครับผม
ไหร่ครับครับแล้วก็การ ลงนวมต้องลงให้เยอะกว่า
นี้ครับผมผมเข้าไป อ่านกับอ่านในเฟสหรือว่า
แฟนมวยจะว่ายังไงผมก็ไม่สนใจครับเพราะว่า
ยังไงผมก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าผมยังอายุผมจะเยอะแค่ไหน
แต่ผมก็จะทำให้ทุกทุกคนเห็นว่าผมยังสู้ได้อยู่ครับ